เกิดขึ้นที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำค่ะ

ไปทำพิธีแก้มนต์ดำแก้คุณสัย
กับหมอดูหมอศัยศาสตร์คนหนึ่ง
เป็นผู้ชายอายุสามสิบแปดปี
แต่สรุปสุดท้ายช่วงทำพิธีของหายค่ะ
ทองหนักสองบาทหายไป
เงินห้าหมื่นบาทหายไปเช่นเดียวกันนะคะจากการ
จากกรณีที่นางสาวกัญญาวีชุงรำอายุ สามสิบสอง ปี
พร้อมนางสุบินกิริรำอายุหกสิบห้าปี
ชาวตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำไปแจ้งความค่ะ
บอกว่านางสุบินผู้เป็นแม่
ถูกชายอายุประมาณสี่สิบปี

หลอกทำพิธีแก้คุณสัยมนต์ดำให้แม่
แต่สุดท้ายสร้อยคอทองคำก็เอาไป
เงินสดหนึ่งหมื่นสองพันบาท
มูลค่ารวมกว่าห้าหมื่นบาท

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา

บอกว่าไปทำบุญทอดกระถิ่นที่วัดในหมู่บ้านจู่ค่ะ
ตอนนั้นปวดท้องปวดหัวไม่ทราบสาเหตุเลยเป็นอะไรไม่รู้
จากนั้นมีคนมาทักว่าโดนคุณสัยหรือเปล่าไปแก้ไหม

ก็เลยไปแก้คุณสัยมนต์ดำที่บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนี้

วันนั้นมีคนมาร่วมพิธีด้วยประมาณห้าถึงหกคน

ส่วนหมอศัยศาสตร์คนทำเป็นผู้ชายผิวขาว
รูปร่างสันทัศน์อายุสี่สิบปีโดยประมาณ
ขณะทำพิธีผู้ชายคนนี้บอกให้ทุกคนในพิธีเนี่ย
อดสร้อยออกมาวางไว้ในพาน
แต่หากใครไม่มีทองก็เอาเงินสดมาใส่พานไว้
แล้วจะนำทรัพย์สินทั้งหมดไปลงอัคระ
วันนั้นมีชาวบ้านสามคนถอดสร้อยทองวางไว้ในพานรวมถึงคุณแม่ด้วย ถอดสร้อยไปสองบาทประมาณ สี่หมื่น คิดเป็นเงินเนี่ยนะจากนั้นหมอไสยศาสตร์บอกว่าต้องทำพิธี
วันต้องเอาไว้ในนี้แหละแล้วเดี๋ยวมาเอาคืน
ล่าสุดนะคะคนที่อ้างว่าเป็นหมอใสเนี่ย
ชื่อว่านายสมชายอายุสามสิบแปดปี
หลังจากที่เขาได้รับทราบข่าวว่าเขาถูกแจ้งความจับ
มาพบกับตำรวจเองเลยนะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
แต่นายสมชายให้การปฏิเสธ
ปฏิเสธและไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
ยืนยันว่าจะให้การในชั้นศาล
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาช่อกง

จากผู้ถูกกล่าวหามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งชัดเจน

ก็คือการเข้ามามอบตัวกับตำรวจเอง
พนักงานสอบสวนจะสอบพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ